บอกว่าถูกเจ้าของร้านน้ำปั่นในพื้นที่ที่เชียงใหม่เนี่ย
ล่อลวงออกจากหอพักของโรงเรียนไป

เพื่อไปให้ผู้ชายคนหนึ่งมอมเหล้า
แล้วก็ล่วงละเมิดกระทำอนาจารย์

ผู้ปกครองเขาก็พามาแจ้งความ
เรื่องนี้นะครับต้องขอยืนยันนะครับว่าทางโรงเรียนเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือหอพักของโรงเรียนเนี่ยมีหอพักชายหอพักหญิง
เด็กเนี่ยถูกล่อลวงออกไปจากหอพัก แล้วเหตุเนี่ยไปเกิดนอกโรงเรียน ค่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ส่วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการล่อลวงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะทางโรงเรียนเองก็ไม่ทราบเหตุมาก่อน
เรื่องนี้ ได้รับการเปิดเผยออกมาหลังจากที่เด็กนักเรียนหญิงชั้นม หนึ่งอายุสิบสามปี สมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันนะ ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังว่าถูกแพมนะแพมนี่เป็น
ผู้หญิงเป็นเจ้าของร้านน้ำปั่นในพื้นที่แถวโรงเรียน แล้วอีก
คนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่อสุภกฤษชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนี่คือคนที่
ล่อลวงน้องออกมาพาไปร้านน้ำปั่นแล้วก็บังคับให้ดื่มเหล้า
จนขาดสติแล้วก็กระทำอนาจารย์ข่มขืน เหตุการณ์เนี่ยเอบอกว่า
เกิดขึ้นในคืนวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนในร้านน้ำปั่นในพื้นที่
อำเภอกรยานิวัฒนาที่จังหวัดเชียงใหม่ คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้
สื่อข่าวของเราได้คุยกับผู้อำนวยการของโรงเรียนนะครับที่
น้องเรียนหนังสืออยู่แล้วก็อยู่หอพักในโรงเรียน ท่านผอบอก
ว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์นี้เนี่ย
เนี่ยออกจากหอพักออกจากนอกโรงเรียนไปนะครับ ซึ่งอยากให้
ดำเนินคดีกับผู้ที่ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุดนะครับโรงเรียน
เปิดมาหกสิบกว่าปียืนยันว่ารักเด็กทุกคนเหมือนลูกนะ
ดูแลเด็กมาอย่างดีและรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น

พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยโอ้โดยไม่ได้คาดคิดเลยนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปีศูนย์หกถึงตอนนี้
เราไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เลย ครับ
เด็กเนี่ยเด็กก็ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่หรือจะอยู่หอเนี่ยก็ไม่
ไม่มีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นที่น่าตกใจ
แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังคุยกันแล้วก็ในเรื่องของหอพักเนี่ย
ก็ตอนนี้เราจะมีการกวดขันมากขึ้นและมีการ ตรวจสอบมากขึ้น
แล้วก็ก่อนจะนอนเนี่ยต้องให้หัวหน้าห้องมารายงานว่าอยู่ครบไม่ครบ

วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานของตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

จุดที่ไปตรวจค้นจุดแรกเป็นบ้านไม้สองห้องนอน
ที่น้องเอเด็กหญิงวัยสิบสามที่อยู่ชั้นมหนึ่ง

แล้วก็ถูกมอมเหล้าแล้วก็ถูกล่วงละเมิดกระทำอนาจารย์ที่นี่
ก็ไปเจอที่นอนที่เปื้อนเลือดนะฮะ

มีคราบต้องสงสัยมีเส้นผมนี่เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เก็บไปตรวจพิสูจน์นะครับ
แพมที่เป็นเจ้าของร้านน้ำปั่น แล้วก็เจ้าของบ้านตรงนี้นะฮะ
เขาเป็นบ้านแล้วก็เปิดเป็นร้านน้ำปั่นด้วย
แพมบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า ขอยืนยันว่าเธอไม่ใช่แม่เล้า
เธอไม่ได้ล่อลวงเด็กออกมาจากโรงเรียนเพื่อค้าประเวณี
บอกว่าเธอก็ไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เธอไม่ไป บังเอิญวันนั้นน่ะมีโอ๊ตกับเพื่อนอีกสองคน
ตั๊กกับพิชิตเขาจะขับรถผ่านแถวนั้นพอดี
เขาก็เลยแวะรับแล้วก็แวะมานั่งร้านเธอแต่เธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
มหรือว่าเป็นเบอร์คนอื่น ที่ว่าโทรโทรให้ให้นัดออกมาข้างนอกอะ น้องเขาให้ไปรับเองค่ะ ค่ะ เขาโทรเข้าเครื่องพี่แพม อืมเขาบอกว่ายังไงอะคะ เขาก็บอกว่า
มารับหน่อยแค่นี้ค่ะ อืม ก็เลยให้คุณโอ๊ตไปรับ เขาไปข้างนอกพอดีค่ะก็ให้ไป อืมแล้วคุณโอ๊ตไปกับใคร ไปกับน้องสาวค่ะ
มันก็จะคนละมุมคนละข้อมูลกับฝั่งทางผู้ที่เขาถูกไล่ตรวจสอบในวันนี้นะฮะ
แพมเองเขาบอกเขามีหลักฐานนะเป็นแชทที่เขาคุยกับโอ๊ตนะ
โอ๊ตคนที่ น้องเอบอกไปล่วงละเมิดเขาไปมอมเหล้าเขานะฮะ
นี่แพมบอก เนี่ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ย นะโอ๊ตเขาก็ส่งข้อความมาคุยกับแพม
คือแพมบอกว่ากำลังจะไปโรงพัก

แล้วโอ๊ตเนี่ยเขาพิมพ์กลับมาบอกบอก คงเคลียร์กันไม่ได้หรอก
ใช้วิธีของเขาไหม เดี๋ยวเขาจะไปฆ่ามัน คงจะหมายถึงเด็กหรือเปล่า
โอ๊ตไปฆ่ามันตายแล้วโอ๊ตยิงตัวตายตามให้มันจบไป

ซึ่งแพมบอกแพมยังตอบกลับไปบอกอย่านะโอ๊ต
นี่ฮะ หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็ไปค้นบ้านหลังที่สอง คือมันมีสองหลัง

ที่เขาเปิดเป็นร้านน้ำปั่นด้วยของแพมเนี่ยนะ
หลังนี้เนี่ยข้อมูลของเพื่อนของเอเนี่ยนะฮะก็คือเด็กหญิงบีเนี่ย
บอกว่าเขาถูกพามานอนกันที่บ้านหลังนี้
หลังจากที่เอกับบีเขาถูกล่อลวงออกมาจากหอพักของโรงเรียน

บีบอกว่าพอมาที่บ้านหลังนี้เอเนี่ยหลับไปก่อน
แล้วที่บ้านก็มียูนะเป็นผู้หญิงนะเป็นน้องสาวของแพมเนี่ย
นี่ฮะเป็นคนนำค้นตรวจสอบต่าง
คือในบ้านเนี่ยไปเจอยาสีม่วงนะฮะ
แต่แพมเขาบอกว่าเขาเอาไว้ใช้ทาแผลสุนัข

ใช่สุนัขเขาถูกน้ำร้อนลวกนะครับ
แล้วก็เจอซองถุงยางอนามัยเจอเส้นผมเจอแผ่นอนามัย

นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปตรวจสอบก่อน
เพราะว่าเรื่องของ ดี เอ็น เอ หรือว่าลายนิ้วมือต่างมันมีผลกับคดีทั้งนั้นนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายสุภกฤษสุวพักพิไลมารหรือว่าโอ๊ต
ในสามข้อหาด้วยกันก็คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
และพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารย์
นี่ฮะหลังจากนั้นก็นำตัวในโอ๊ตมาสอบปากคำ
โอ๊ตผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยแพมกับยูนะเป็นพี่น้องกันสองคนนะฮะ
เป็นคนติดต่อเด็กผู้หญิงสองคนคือเอกับบีให้เขา
ผ่านนกต่อ ชื่อเด็กชายโมโม่กับเด็กหญิงส้ม
นกต่อเป็นเด็กชายกับเด็กหญิงเหรอคะ?
อายุสิบสามสิบสี่กันทั้งนั้น อันนี้โอ๊ตเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ โอ้โห
เขาบอกพอเขาดิวเด็กได้เนี่ยเขาก็ จะโทรไปบอกแพมกับยูนะสำหรับนกต่อเนี่ย
แล้วแพมเนี่ย เขาก็บอกให้โอ๊ตเนี่ยไปรับเด็กสองคนคือเด็กหญิงเอกับบีที่หน้าโรงเรียน
ซึ่งมันเป็นช่วงเลยเวลาที่หอพักปิดแล้วแล้วเขาก็แอบออกมากัน
ไม่รู้เขาอ้างกันว่ายังไงนะแต่ว่าน้องเอเนี่ยเขาให้ข้อมูลแล้วเขาถูกกล่าวอ้างว่ายังไงเขาถึงออกมา
จากนั้นเนี่ยโอ๊ตบอกพอผมรับเด็กมาเสร็จผมก็พาเด็กมานั่งดื่มกิน นะที่ ร้านของแพมเป็นร้านน้ำปั่น
วันเกิดเหตุคือคืนยี่สิบเก้าพฤศจิกายนซึ่งแพมกับยูที่เป็นสองพี่น้องเจ้าของร้านก็อยู่ด้วย
จนสามทุ่มครึ่งแพมกับยูเขาก็บอกว่าเขาขอตัวไปนอนก่อน
จะเป็นที่บ้านของเขาอยู่ติดกับร้านน้ำปั่นห่างกันแค่สิบเมตร
เขาบอกสามทุ่มครึ่งเขาก็อ้างว่าเขาขอกลับไปนอนก่อน ทำให้เหลือแค่เขาอยู่กับเด็กหญิงเอ

ห้าทุ่มเนี่ย โอ๊ตอ้างว่าห้าทุ่มเนี่ยเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ยูเนี่ยยังมาเรียกเอเนี่ยให้ไปนอนในบ้าน แต่เอนั่นแหละไม่ยอมไป จะอยู่กับเขาต่อ
จนกระทั่งตัวเขากับเด็กหญิงเอเนี่ยมีอะไรกัน โดยเขาอ้างว่าเด็กเนี่ยสมยอมเขาไม่ได้มอมเหล้า เขาไม่ได้ขืนใจไม่ได้อนาจารย์

ก็ยังคุยอะไรได้ปกติอยู่นะ

ทำไมยูไม่เอาต้นรักไปนอนกับ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกแล้วแต่เขาไม่ไป
เราก็ไปมีอะไรกับน้องกันตอนเที่ยงคืน
แล้วก็จนถึงเช้ามาก็น้องเขาก็ตื่นมามาหุงข้าวมาซักผ้า แล้วก็ใช้ผมไปซื้อกางเกงกางเกงให้ตัวหนึ่ง

ส่วนบี เนี่ย น้องเขาบอกเขาไปนอนบ้านอีกหลังนึงแล้วเขาหลับไปก่อนตอนนั้นกี่ทุ่มห้าทุ่ม
เขาตื่นมาอีกทีตอนเช้าเนี่ยเขาเขาก็มีโอ๊ตนอนอยู่ข้างเขาแล้วก็
เสื้อโพ่งเสื้อผ้าเขาก็ถูกถอด
น้องเขายืนยันว่าเขาถูกหม่อมนะครับ

อายุ สิบสามเนี่ย คือเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะนะฮะ
ต่อให้เขาสมยอมก็ไม่ได้นะครับ ทุกผู้ชมครับจากการสอบสวนคนที่ในโอ๊ตเขาพาดพิงถึงว่าเป็นนกต่อนะ
เด็กชายกับเด็กหญิงนะโมโม่กับส้มเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยยอมรับว่ารู้จักโอ๊ตก็รู้จักที่ร้านน้ำปั่นของแพมเนี่ยแหละ
ตอนนั้นที่เจอกันเนี่ยโอ๊ตเนี่ยเข้ามาถามเลย ว่าเด็กหญิงส้มเนี่ยถามว่าส้มเนี่ยขายบริการไหมราคาเท่าไหร่
แต่โต๊ะส้มเขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่ได้ทำนะทีมข่าวเราก็เลยถามว่าเออทำไมถึงถูกถามแบบนั้น
ส้มบอกว่าก็เพราะว่าโอ๊ตเนี่ย คือเหมือนกับเขาอ้างว่าในในกระบวนการในวงเหล่านี้มันจะมีเรื่องของเด็กๆอยู่นะฮะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับทางโรงเรียนนะมันอาจจะเป็นเด็กที่ไหนอะไรยังไงเด็กนอกเด็กตามหมู่บ้านเด็กวัยรุ่นตามพื้นที่อะไรยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะคือเอาเป็นว่าเด็กเขาบอกพอเจอโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตจะถามอย่างเดียวว่าขายบริการไหม
จากการสอบปากคำพยานแล้วก็ผู้เสียหายนะครับมีเด็กผู้หญิงสองคนนะครับที่เคยถูกชักชวนมาที่ร้านน้ำปั่นนะฮะ โดยอ้างว่าจะให้เงินค่าตอบแทนนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะมีการเนี่ยฮะลักษณะ ซื้อขายกันหรือว่าจะล่อลวงกันหรือว่าจะมอมกันก็ต้องให้ไปขยายผลกันต่อไป ส่วนตัวของยูกับแพมนะฮะตำรวจบอกว่าอาจเข้าข่ายข้อหาพรากผู้เยาว์ด้วยนะครับ แฟนของแพมชื่อตั๊กนะแล้วก็พิชิต
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขยายผล แล้วทั้งหมดเนี่ยจะถูกตรวจสอบเส้นทางทางการเงินด้วยนะครับ ถ้าพบว่ามีการโอนเงินให้กันจ่ายเงินให้กันระหว่างบัญชีซึ่งกันและกัน ในช่วงที่เกิดเหตุกับเด็กเนี่ย จะถูกดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นต้องไปขยายผลต่อนะฮะเพราะว่าในขณะนี้เนี่ย แต่ละคนก็ยังปฏิเสธกันหมดเลยนะครับ ว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นอกจากโอ๊ต ที่ยอมรับว่ามีอะไรกับเด็ก แต่อ้างว่าเด็กยินยอม ต่อให้เด็กยินยอมก็ไม่ได้เพราะว่ายังเป็นเด็กและเยาวชน อืม ค่ะ ใช่ค่ะ